เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้
อยู่กับผมครับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี แล้วก็พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนพี่

ครับ ครับผมชัยศิษย์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ

เอ้าเอกชัยไทยรัฐนะครับก็รายงานตัวรับใช้แฟนบัตรมวยนะครับ
วันนี้จะว่าที่เรื่องของหมัดหมัดมวยมวยแต่ว่าเป็นกำปั้น สากลอาชีพนะครับ
ผมเชื่อว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ
ชื่อที่ยังอยู่ในความทรงจำหนึ่งท่านนั้น แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์
เขาว่ากันว่าพี่ชัยเมื่อก่อนเนี่ย ครับ
ถ้าผู้ชายท่านนี้ขึ้นชกทีไรถนนโล่งอืม
จริงไหมเออ ครับ จริงครับจริงครับ แท็กซี่สามล้อนี่หาไม่มีเลย
จอดดูหมดหาทีวีหน้าตู้ที่ไหนจอดได้จอดดูหมด
ควรค่าแก่การจดจำแล้วก็ย้อนกลับไปเล่าถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่านักมวยที่จะทำประวัติศาสตร์ได้แบบนั้นในยุคปัจจุบัน
ต้องยอมรับว่าไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว เพราะโลกมันเปลี่ยนไป การเข้าถึงมันมากขึ้น ครับ ถูกต้องครับและอีกอย่างสมัยก่อนนี่ก็เป็น
ได้รับอัดฉีดทองคำสร้อยคอทองคำ เริ่มแรกเลย โอ้โ ห
อย่างนั้นไม่ต้องไปไกลแล้วครับแน่นอนว่าทุกคนคงนึกถึงท่านเดียว
เจ้าของฉายาซ้ายทะลวงไส้ ครับ
เขาทรายกาเล็กซี่นะครับวันนี้จะย้อนกลับไปพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมเองต้องยอมรับว่า เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันตรงนั้นและผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่หลายท่าน
ก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน วันนี้ต้องฟังเลยครับ
ต้องฟังนะครับต้องฟังจากปากของคนที่อยู่ในอดีต
ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับจะได้กลับไปย้อนสัมผัสกันอีกครั้ง
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อย่างที่เรียนไปแล้วก็ย้ำว่า
ปัจจุบันมีทางน้อยมากที่จะเกิดแบบนั้นขึ้นอีกนะครับ
ว่ากันเลยพี่ชัยว่ากันที่เรื่องอะไรก่อนประวัติก่อนไหม

ชื่อจริงว่าอมรชัยเพิ่มภูมิ

สุระแสนคำครับชื่อเล่นชื่อพี่ระนะหลายคนก็เรียกพี่ระ

เกิดวันที่สิบห้า เดือนห้าครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสองครับ
ปัจจุบันนี้อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ

แต่เขาทรายนี่ตอนนี้จะจะกับเขาซ้อเขาค้อมาดูกันตอนหลังนี่จะ
คือประสบอุบัติเหตุมาเขาค้อนี่จะคางเบี้ยวหน่อย

อ้าวก็ เรื่องราวบนเส้นทาง ผืนผ้าใบนะครับ
จากมวยไทยก่อนนะพี่ชัยเนาะ มวยไทยครับ

ดาวเด่นเมืองศรีเทพ เมืองศรีเทพ
ครับมาอยู่กับไอ้

พูดถึงแล้วพูดถึงแล้วเนี่ยเริ่มชกมวยอายุสิบสี่นี่ถือว่า
อายุก็เยอะแล้วนะสิบสี่เริ่มชกมวยพี่ชัยว่าไหม เยอะครับเยอะครับ
บางคนนี่ห้า หก แปดขวบเขาก็เริ่มต่อยแล้ว
ช้าครับช้า สมัยก่อนนี่กับ สิบขวบกำลังดี อืม
วิชาน้อยวิชาน้อยพรทวีเนี่ยสมัยก่อนต่อยตั้งแต่สิบขวบ
แขวนนวมอายุสามสิบ ครับ ครับยี่สิบปีเต็มต่อย
แล้วก็แน่นอนครับเส้นทางสายนักมวยไทยเนี่ย
ก็ไม่ได้แบบว่ารุ่งโลดอะไรเท่าไหร่ถูกไหมพี่ชัย
มวยไทยก็คือแบบว่า ทรงเขาเป็นมวยเตี้ยครับ
เป็นมวยเตี้ยแล้วก็แบบว่ากำปั้นหนัก
ตอนนี้คือต่อยไม่ไม่ไม่โดนคู่ชกต่อยคู่ชกไม่นับไม่น็อกก็เสียเปรียบแล้ว
ไปโดนเขาเตะเขาเข่าใช่ไหมครับ
ก็ว่าคือเสียเปรียบรูปร่างด้วยแต่มีดีที่กำปั้นหนัก
ครับ เขาเรียกว่าไอ้พรสวรรค์ที่กำปั้น อื
สมัยก่อนเขายังเรียกว่าเขาควาย
ก็คือว่ามีแต่พลังกำปั้นเดินทื้อถูกไหม ครับ
แสดงว่าแบบนี้ก็ถูกสเปคกับมวยสากลมากกว่า
แต่หลังไปมาไปปลายก็โดนคู่ชก เตะ ปั้มตีเข่า ครับแพ้เตะล่อ เป้า อืม
จนแชร์แม้ครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์นี่ ก็ดูแล้วเฮ้ยครับ
ไอ้นี่มันหมัดหมัดมันหนัก แต่มันแบบว่ายืดเยื้อไป อ่าฮะ
ตีนไม่มีเข่าไม่มี

เอามาปั้นต่อยสากลดู
ก็ถือมาปั้นปุ๊บก็เอ้ยมันต่อยดี
น็อกคู่ชกหลายลายเลย

จนมาเอามาชิงแชมป์ ครับ
ตอนนี้ศักดาก็เป็นเป็นมวยรุ่นพี่

ครั้งอะ ห้าครั้งคะแนนกรรมการให้ให้ไม่ถูกแล้วห้าครั้งก็สิบแต้มแล้ว
ใช่ป่ะสิบแต้มแล้ว จนแพ้คะแนน
แต่คือด้วยหัวใจที่สู้ ก็คือแพ้แพ้คะแนนไม่โดนน็อก อืม
และเป็นเป็นนักมวยคนเดียวที่เขาทรายแพ้คนนี้คนเดียว แล้วหลังจากนั้นคือ
เส้นทางก็ ดีตลอด ก็คือ แชร์แม้ก็เห็นศักดานี่เข้าตาเหมือนกันก็เอามาเอามาปั้นเหมือนกัน ก็กลายเป็นคู่ซ้อมลง

ต้งไต่เต้าเรียกมวยต่างประเทศมาชกอุ่นเครื่อง จนมีมีอันดับโลกอะครับ มีอันดับที่สมาคมมวยโลก ครับ อืม
สมาคมมวยโลก ครับ พอหลังจากที่เริ่ม
ผันตัวเองถือว่าอยู่กับมวยสากลถูกที่ถูกทางมากกว่ามวยไทยเนอะ ใช่ครับ
นะครับ เพราะเขามีกำปั้นเป็นมวยที่มีหมัดหนัก ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มโกอินเตอร์
ครับ แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ ป้องกันแชมป์ โลกได้มากอืม ยัง ยังยังไม่ ยังไม่ได้โกครับคือเดี๋ยวว่าเขา แชร์แม้นี่จะจ้างจ้าง
มาสร้างเขาเรียกสร้างสถิติครับ เคลื่อนไหวแล้วก็จนมีอันดับติดในไอ้ ครับ
ของสมาคมมวยโลก ครับ จนมีโอกาสได้ชิงแชมป์ครับ ครับ อือฮะ
แล้วพอได้ชิงแชมป์ ก็ชิงแชมป์ก็โอ้โหตอนนั้น ได้ครูเท่าครับชนะซับแก้ว ครับ
มาเป็นเทรนเนอร์เทรนเนอร์เลยโดยไปเก็บตัวอยู่นู่นเลยครับ
สามารถพยักอรุณก้องธรณีพยักอรุณครับ
ตอนนั้นช่วยอยู่ที่พัทยาที่นาเกลือพัทยา

ก่อนนั้นสมัยก่อนค่ายมวยซ้อมอยู่ข้างบนนะครับบน
แล้วตอนนั้นเฮียแชร์แม้เองก็
มีเอี่ยวมีหุ้นส่วนอะไรอย่าง นี้ด้วยใช่ ไหม ใช่ ใช่ ครับ
แล้วยังไงต่อพี่พอเส้นทางหลังจากที่เริ่ม
ได้ชิงแชมป์โลกครั้งแรกเนี่ยเจอกับ
ชนะน็อกยกหกและนั่นเป็นครั้งแรกนะครับ
ตอนนั้นแบบว่าใครก็ยังไม่เชื่อว่า
เขาทรายนี่มัน จะไปถึงใ ช่ครับ ก็คือเดี๋ยวว่าเขาทรายนี่ต่อยอุ่นเครื่องกับ เขาปรามาสเหรอ เออ
ต่างประเทศหรือนักมวยไทยด้วยกันที่เวทีราชดำเนิน
ส่วนมากจะ หัวแตกอะแกก้มหัวจะ แตกประจำคิ้วแตก อืม
มั่งหัวแตกมั่งแตกประจำจนเขาเรียกเลยเขา
ควายแฟนมวยก็เรียกเขาควายเขาควาย หัวไปก่อนเลย
หัวไปก่อนหัวชนมั่งอะไรมั่งนะครับ เออก็แสดงว่าตอน
ที่ได้แชมป์โลกมาเนี่ยคนก็ยังไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้แบบ ยังไม่ได้สนใจหรือว่า
ศรัทธาในความสามารถสักเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ เหมือนกับไอ้นี่ฮะเฮ้ยไอ้ครั้งแรกนี่ ได้
แรงหนุนด้วย ฟลุกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้
มีเสียงหรือเปล่าแบบนั้นด้วยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ
เริ่มแล้วเริ่มมา มาชกป้องกันไฟล์แรก อ้าวก็มา ครับ
น็อกคู่ชกอีก ตอนนี้เป็นนักชกชาว เกาหลีครับอืม
ราชดำเนินเหมือนเดิมครับช่วงนั้นจะรู้สึกในสนามเว
คุณมนตรีมงคลสวัสดิ์โอ้โหแกเป็นคนที่ชอบมวย
เป็นในสนามที่ ชอบผลักดันนักมวย ให้ไม่มี อือฮึ
เงินใช่ไหมกู้เงินสนามไปก่อน ไปจัดเนี่ยร่วมจัดเลยตอนนั้น กี่ไฟล์ คนถึงจะเริ่มหันมามองเขาทรายมากยิ่งขึ้นแล้วก็รอติดตามมากยิ่งขึ้น
ป้องกันถึงครั้งที่อะไรได้ป้องกันช่วงหลังนี่ไฟสองไฟสามนี่แฟนมวยเริ่มติดตาแล้วมันมีลูกเหมือนสเปตโตอ่ะมีน็อคใช่ไหมไอ้พวก
ยืดเยื้อมาชกสิบ สิบสองยกมารวมคะแนนสมัยก่อนสิบห้ายก สมัยก่อนไอ้ของสมาคมจะสิบห้ายก สิบห้ายกมารวมคะแนนเนี่ยแฟนมวยก็ไม่ค่อยชอบมันยืดเยื้อ ครับ
เขาอยากจะดูลูกที่มันโอ้โหเด็ดขาดเนี่ย ใครก็อยากดูใช่ไหมลูกนี้ ไอ้พวกแท็กซี่สามล้อพวกไอ้ คนที่ทำงานตามบริษัทนี่เลิกงานไม่ต้องกลับบ้าน อ่าฮะ
แสดงว่าไฟล์แรกสองไฟล์แรกสามไฟล์แรกนี่คนยังเอ้ยฟุกเป้าวะ แต่ว่า พอหลังจากนั้นเฮ้ยของจริงนี่ว่าเออ เออปุ๊ ใช่ ไอ้ของจริงแล้วใช่แล้วเสร็จปุ๊บลูกลูกที่เขาเก่งคือตัดตัดลำตัวนี่เก่งมาก
วยนอนส่วนมากไม่ค่อยไม่ค่อยโดนคางเพราะต่อยไม่ค่อยถึง
ต่อยไม่ค่อยถึงครับถูกต้องครับ เออประเภทเตี้ยสั้นดินระเบิดนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะ ป้องกันแชมป์เนี่ย
ไฟล์ที่ไปต่างประเทศเนี่ยถึงห้าครั้งเลยนะพี่ชัยนะ
ก็นี่มีที่ไปที่ไกลนู่น ไปถึงไอ้เนี่ย อืม
เลยอ่า ทุกวิถีทางเพื่อจะตัดกำลังเรา เออเออ จีน่าคุดเอาเด็ก อายุสิบห้ามาล่อโอ้โห ครับ เขาทรายไปไหน
ไปด้วยเลยตอนนั้นอืม ครับ เขาทรายก็สามารถที่ชนะน็อกได้ครับ แล้วเป็นยังไงอะ ก็สามารถ ชนะได้
ครับ แล้ว ถือว่าเป็น ครับ ครับ ชนะน็อกไป ยกที่ห้าครับ แล้วเป็นนักชกที่ คนนี้ไม่เคยแพ้ใครเลยนะ
ไม่เคยแพ้ใครมาแพ้น็อกเขาทราย ครับเป็นการพ่ายแพ้การการการแพ้ครั้งแรกในชีวิตของเขาด้วยอือฮึ
ครับ อิสราเอล คอนเตรัสใช่ อิสราเอลคอนเตรัสไม่เคยโดน แ พ้ไม่เคยแพ้ใครแล้วมาโดนเขาทรายน็อกคนแรก แพ้ครั้งแรกโดนน็อกครั้งแรก เอ อ
อืม ก็ถือว่าสร้างความเจ็บช้ำ ถึงถิ่นเขาเลยนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ป้องกันแชมป์โลกได้ สิบเก้า ครั้งนะพี่ชะเยอะมากๆเลย เขาทราย ไร้พ่ายเลยครับครับครับ เยอะครับตอนหลังก็
เดินสายต่างประเทศก็ไป นู่นครับ มีครั้งที่ห้าก็ไปที่ อินโดนีเซียครับ กรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียครับอือฮึ
ไปชนะยกสิบสี่ครับเอลี่ปีกัตครับ แล้วก็ครั้งที่หกก็ไปชกที่เกาหลีเกาหลีใต้ ครับ
ไปน็อกเบียงกวางซุงครับที่เกาหลีใต้ น็อกไว้
ก็เหมือนกันนี่นี่ นักชกเกาหลีนี่ก็ไม่เคยไม่เคยโดนใครน็อกเป็นการน็อก โดนน็อกครั้งแรกในชีวิตของเขาเหมือนกันครับ อืม
ครับ แล้วเสร็จปุ๊บครั้งที่เจ็ดเนี่ยครั้งนี้สำคัญ ก็ชกที่เวทีลุมพินีเลย ตอนนี้ ทำไมอะพี่ อื

แยบจนเขาทรายก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ครับทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ครบยกนี่ ทางก้องธรณีเป็นต่อถึงหกสิบถึง
หกสิบหนึ่งเลย แต่กรรมการนี่มันไม่ใช่กรรมการที่ ดูเหมือนมวยไทย
ครับ มวยได้น็อกได้นับปุ๊บจะขาดลอยไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ เขาดูว่าออกหมัดใครออกหมัดได้เยอะกว่าเข้าลำตัวกว่า
เสร็จปุ๊บรวมคะแนนเสร็จพลิกผันเลย คือให้ เขาทรายเป็นฝ่ายชนะ อ้าว ทำไม
โอ้ บิ๊กซ้งนี่กระโดดขึ้นบนเวทีประท้วงเลยเฮ้ยโกงกูว้าวโกงกู ครับ
ล่าอย่างนี้เลยอืมแต่หลังตอนนั้นเฮียเหลาเขายังอยู่
เขาก็เคลียร์เขาบอกว่านี่เป็นการให้คะแนนของกรรมการ
ตอนนั้นเขาหาว่าแชร์แม้ไปล็อกกรรมการ

เป็นไปตามเนื้อผ้าว่าพี่เขาทรายชนะคะแนน

อย่างอาจจะมองให้เหมือนในมุมของกรรมการก็ได้นะพี่ชัยเนาะครับ
กรรมการเขาอาจจะมองว่าแม้ว่าโดนนับแต่ยังไม่ปิดกล่องซะทีเดียวนะครับ
แล้วก็ให้มวยที่พยายามเดินเข้ากระทำ
เพราะสากลนี่มันมันก็ไอเนี่ยโดนนับก็ได้สองแต้ม
ยกอื่นต่อยได้เดินต่อยได้ก็อาจจะมามามาได้ทีละแต้ม
มาได้ทีละแต้มก็อาจจะพลิกกลับมาได้
แต่คนไทยก็เหมือนดูเหมือนมวยไทยไง โดน ครับ
โดนนับแล้วปุ๊บมีโต้ตลอดไม่มีคำ ว่าแพ้ใ ช่ไหมครับ อื ม
ครับแล้วหลังจากไฟล์นี้มีไฟล์ที่สร้างชื่อไฟล์ไหนอีก
ก็มาก็ไล่มาครับมีไปไฟล์ที่แปดครับ

เกาหลีข้องใจครับก็เอาไอ้นี่เลย
ชางโฮซอยครับ มามาต่อยด้วย อื
ก็โดนน็อกอีกครับก็ยกแปด
ครับตอนนั้นดังก็คือมาดามคิมเนี่ย มาดามคิม

ตอนนี้ก็หา หาประธานจัด เออ

ก็ไปไปได้คุณวัฒนาอัศวะเหม

มันจะเป็นการไอ้นี่แล้วเปลี่ยนแบบแล้ว

ตอนนี้คุณวัฒนานี่คล้องสร้อยคอทองคำเลย

แล้วก็มีคนอื่นก็มาร่วม

เออสมัยก่อนนี่ร้อยบาทเลยเป็นร้อยร้อย
แต่ว่าที่จะพูดถึงเหตุการณ์ไฟล์ที่เก้า

คือจุดเริ่มต้นของการ ชกมวยอัดฉีดทอง

หลังจากเหตุการณ์นั้นมาถึงปัจจุบัน
โอ้โห นักมวยเนี่ย จะเป็นภาพจำเลยว่า
แฟนจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะได้อัดฉีดทอง
พอชนะชูมือปุ๊บคล้องเลย

ก็ยังยังไอ้นี่ สามารถที่จะน็อกกับ แต่อินชางเกาหลีครับ ยกที่สองเลย ครับ ครับ ครับ
เสร็จจากไฟล์ที่เก้าก็เป็นไฟล์ที่สิบครับก็เดินทางไปที่ไอ้นี่เลย ญี่ปุ่นครับ ครับ
เมืองโกโยฮาม่าครับ ญี่ปุ่นครับ
พบกับ เคนจิ มัตซูมูระ ครับ อือฮึ
กับไฟต์นี้ก็เขาทรายก็ ไม่สามารถที่จะน็อกได้แต่ก็ชนะคะแนน ชนะคะแนนครับครับ
จากนั้นมาครับเขาทรายก็ไม่ออกต่างประเทศแล้วตอนนี้ เริ่ม
เริ่มมาชกกับ โดยหาประธานที่เป็นพวกสสอะไรอย่างเงี้ย จัด ครับ
ก็มีไปชกที่สุรินครับชกที่สุริน ก็มี ชนะน็อกกับยกสิบฮะ
เส้นทางชีวิตของเขาทรายก็มาหลังจากนั้นก็มาชนะญี่ปุ่นครับ
เคนจิอีกแก้มือครับน็อกเลยเที่ยวนี้น็อก ยกสิบสองครับอือฮึ
ย้ำแค้นอีก หลังจากวันนี้ครบสิบสองไฟต์แล้ว ครับ
ไฟล์ที่สิบสามเนี่ยโอ้โหเขาทรายก่อนจะ ชกไฟล์ที่
แต่เขาเขาค้อนี่เจ็บหนักเลยนะเขาค้อเจ็บ
หนักครับ อันนี้ไฟล์ที่สิบสามนะ
สิบสามตอนนี้ ไฟล์ สิบสาม แต่ ก็สามารถกลับมาป้องกันแชมป์โลกได้
ไฟล์สิบสามนี่คนก็ดูเดี๋ยวว่าเฮ้ยมันอาถรรพ์ว่ะสิบสามเนี่ย ใช่ไหม ไม่มีใครเลยโอ้โห อ๋ อ
ไปหาประธานให้ใครจัดก็ไม่มีใครกล้าจัด
เพราะเขากลัว อาถรรพ์สิบสามนี่แหละ เพราะกลัว ใช่
เพราะว่าป้องกันมาแล้ว สิบสอง ครั้งเนี่ย
คนไหนเป็นประธานจัดมาจัดปุ๊บมวยโดนแพ้อย่างเงี้ยเขาหาว่าไอ้หานี่มันตัวซวยหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เขาหาว่า เป็นตัวซวย โอ้ หาว่าอ๋ออี แรง ประธานก็กลัวกลัว กล้ากล้า
นครนายก ก็คือ ไอ้สนับสนุนเลยเขาทรายให้ให้ให้ชกเลยเป็นประธานจัดเองเลย ฟักทุนจัดเลย ครับ อาครับ
ก็เสร็จปั๊บก็จัดไฟล์ที่สามก็ไปชกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนั้น
ก็สามารถชนะครับ คอปบ้าอาลีบังก้าครับฟิลิปปินส์ไว้ยกที่ห้าครับ
ทำร่างกายแล้วก็ชนะได้แล้วก็ล้างอาถรรพ์สิบสามได้นะ
แต่แต่ก่อนก่อนจะนั่นเดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้ก่อนตอนนั้นครูเท่าเป็น
กลับมาเป็นเทรนเนอร์ครับหัวหน้าค่ายเกียรติบัณฑิตนะครับหัว
หน้าค่ายสักกะลุก โกฮงก็จะมาตั้งแต่ไฟล์ที่สองของการป้องกันแชมป์โลก ครับ
ยาวไปจนถึงไฟต์สุดท้าย ครับ ก็ใช่พงษ์ถาวรวิวัฒน์บุตร
ครับมาเป็นมาเป็นเทรนเนอร์ตั้งแต่นั้นมาเลยไล่ตั้งแต่ไฟ สองมาเลยอืม
ก็มารับไม้ต่อจาก จากจบไฟต์แรกจากครูเท่าชนะ ทรัพย์แก้วใช่ ครับถูกต้องครับ
ครับครับไอ้นี่ลืมลืมพูดไปตอนแรกครับ ครับ อ่าฮะ อ้าวไฟสิบสามแม้ว่ารถคว่ำ
นะครับแต่ก็สามารถ จบด้วยชัยชนะได้ ครับ กลับมาตอนนี้ก็เดินสายป้องกันแล้ว
ตอนนี้ในในประเทศนะครับ ไฟล์ที่สิบสี่ก็ขึ้นเชียงใหม่ครับ
ไปน็อกญี่ปุ่นครับ ชุนนิจิ เอนากาชิมะครับญี่ปุ่นครับน็อกยกที่
แปดครับ แล้วก็ไปที่สุพรรณมั่งครับ คุณบรรหาร ครับ
ครับ ครับ คิมยองกังเกาหลี ครับ ไฟต์ที่สิบหกนี่ก็น็อก
อร์เนสโต ฟอร์ดปานามาครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเกิดเลย

ไฟล์ที่สิบเจ็ดก็เป็นไฟล์นี่ไฟล์สำคัญเนี่ยไฟล์ที่สิบเจ็ด
วันที่เจ็ดเมษาปี๓๔
ปีสามสี่ผมเพิ่งเกิดได้แป๊บเดียวครับ
เพราะไอ้ไฟล์นี้นะครับ คือ คุณแค้วธนิกุลเฮียเหลาของเรา ครับ
พ่อพระวงการมวยครับเป็นเป็นประธานจัด

ไฟล์ที่ สิบเจ็ดครับ

ไฟล์นี้ก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังครับ
คุณผู้ฟังครับเป็นไฟท์ที่โอ้โห
ต้องบอกว่าเป็นการชกมวยที่ตอนนั้นเนี่ย
เป็นการชกมวยที่ตอนนั้นเต็มไปด้วยแบบ

เพราะว่าการรักษาความปลอดภัยนี่

เนื่องจากว่าในวันนั้นเนี่ย

ช่วงค่ำหัวประมาณสัก

คุณแค้วธนิกุลก็โดนครับ

ที่ ถนนพุทธมณฑลสายเจ็ด

กำลังจะเดินทางไปที่สมุทรสงครามเนี่ยครับ ครับ อ่าฮะ

เหมือนต้องไปเตรียมงานไปเตรียมอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ก็โดนโดนยิงเสียชีวิต

ไฟล์นี้จะยกเลิกหรือเปล่า

ครับเพราะลงทุนและเตรียมงานไว้เรียบร้อยแล้ว

วัน นั้นก็ ที่ในเมืองโอ้โอืม
ทหารตำรวจเลยเต็มไปหมดเลยครับ

ของเราก็ไทยรัฐก็มีพี่ออสเทอร์โบ

พี่สมนึกพี่สมนึกสิทธิกมล

ไปทำข่าวคุณเอกพบเนี่ยหัวหน้าข่าวกีฬาล่ะไป

หนาแน่นเลยครับ ใช่ เหตุการณ์เมื่อสองวันก่อน แล้วเฮีย

เป็นประธานจัดในในรายการนี้ด้วย

ทำให้ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับตรงนี้หรือเปล่า ครับ
ก็เลยการรักษาความปลอดภัยนี่จะจะแปลกตากว่ามวยทั่วๆไป อืม

กี่กี่นายได้กี่นาย เยอะเลยครับมากเลยครับ
ตั้งแต่เขาทรายนี่อยู่ที่โรงแรมนะครับ
จะเดินทางไปเวทีเนี่ย โอ้ อืม

เดินทางจนไปถึงสนามกีฬากลางจังหวัด

ครับก็ชนะครับก็ชนะน็อกยกห้าครับ
ปาร์คแจแจชุนยกชาวเกาหลีครับ

นั่นคือไฟล์ที่สิบเจ็ดนะครับที่เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังนะครับ
ซึ่งเป็นไฟล์ที่ต้องบอกว่าได้ชัยชนะก็จริงนะครับ
แต่ว่าสองวันก่อนหน้านั้นก็เส้นด้วยชีวิตของพ่อพระวงการมวยอย่างเฮียแคล้วใช่

มาไฟล์ที่สิบแปดนี่ครับก็ มาชกที่ฟาร์มจระเข้ครับ
มาที่ให้คุณวัฒนาเป็นประธาน
แล้วก็ไฟล์สุดท้ายครับไฟล์ที่สิบเก้านี่
คือเดี๋ยวเหมือนไฟล์อำลาเพราะเขาทรายนี่
คือชกมาป้องกันแชมป์สิบเก้าครั้ง

ก็มาชกที่สนามเทพหัสดิน
ซื้อบัตรนี่โต๊ะจีนนะครับ
นั่งกินโต๊ะจีนดูมวยด้วย
โต๊ะจีนดูมวย ดูมวยใช่ดูเขาทราย
อันนี้มาดูมวยชกหรือมางานเลี้ยงฮะ ก็ทั้งเลี้ยงด้วย เลี้ยงด้วยชกด้วยเลยวันนั้น มีโต๊ะจีนให้กินด้วย สองงานไปเลยควบไปเลย ครับ
ก็สามารถชนะได้นะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์โลกของขาวทรายกาแล็กซี่ไฟล์ที่สิบเก้าอย่างที่
ชนะคะแนนนะครับไฟล์ที่สิบเก้านี่ไม่น็อกนะครับ ชนะอันมันโตคัตโตครับเม็กซิโกไว้ครับครบยกสิบสองยกครับ
ก็เป็นการป้องกันแชมป์โลก สิบเก้า ครั้ง ในช่วงเวลา เจ็ด ปี สอง เดือน สามสิบ วันนะครับ แล้วก็แขวนนวมในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับหรือสองพันหกร้อยยี่สิบแปดวัน ทั้งหมดที่เข้าใน ยี่สิบแปดวัน ที่สามารถที่เป็นแชมป์ได้ครับ สองพันหกร้อยยี่สิบวันนะครับ
โดยไม่เสียแชมป์ให้ใครโดยสละแชมป์ ไม่ไม่ใช่หวยครับไม่ได้หวย อันนี้เลขวันนะไม่ใช่หวยไทยรัฐนะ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
พอหลังจากยูมิโกะโอตะ
อยู่ไปอยู่มาก็โดนทะลวงไส้ไปไม่นานก็ต้อง เลิกลากันครับ อ่า ครับ
เลิกลาแล้วก็มาได้ เขาทรายก็มาได้เป็นเหมือนเป็นนางแบบอะครับ
คุณสุรีรัตน์นิเวศลำหรือน้องฟ้าครับ
ฉายาก็นันทิกาละหงเป็นนางแบบเลย
เป็นเหมือนเขามีลูกติดคนหนึ่ง

ก็มาอยู่กับเขาทรายจน มีมีบ้านมีช่องอะไรอยู่ครับ
ก่อนที่อยู่ไปอยู่มาเขาทรายก็แบบว่า เดินทางไปต่างประเทศ

กลับไปพบไปพบรักต่างประเทศครับเป็นสาวคนไทยครับ
เป็นคนนครศรีอำเภอลานสกา

อยู่นี่ใครไม่รู้เรื่องเลย
เขาทรายนี่ไปแต่งงานไปทำพิธีโอ้ที่ลานสกาเลยครับ

เงียบเลย จนเขาเช็คข่าวกันหมดเลย
เขาบอกว่ายกบ้านยกช่อง ให้เมียเลยให้น้องฟ้าไปเลย
วันนา ขำบุญศรีครับ น้องหนึ่งครับ ครับ
ก็เป็นโอ้โหดีกีสาวปริญญาโทนะครับ
ก็ถือว่ามาเติมเต็มชีวิตของพี่ละเขาทรายเนี่ย
ให้หัวใจพองโตแล้วกลับมาสิบสี่ครั้งหนึ่ง
แล้วก็มาช่วยเป็นจิ๊กซอส่วนสำคัญนะครับ

เรื่องภาษาติดต่อกับต่างประเทศ
เรื่องราวของการทำมวยการเรียกลูกค้าเข้ามาในยิมมวยเพราะว่าช่วงหลังพี่ละก็มาเปิดยิม
ที่แถวย่านรัชดาผมเคยไปสัมภาษณ์
ตอนนั้นไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของ

แล้วก็ไปอิงกับเรื่องของพี่แหลมศรีสะเกดด้วย
เพราะว่าชกพิกัดเดียวกันร้อยสิบห้า

ถ้าผมเกิดสมัยนี้นะ

เมื่อก่อนรุ่นร้อยสิบห้าปอนด์ไม่ใช่พิมพ์นิยม
แต่พอมายุคพี่แหลมศรีสะเกดร้อยสิบห้าปอนด์เนี่ย
กลับกลายเป็นว่าเป็นมวยที่มีกระแส

แต่ก็ถือว่าถึงจะไม่รวยมากก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่ง
เพราะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหอัดฉีดทองนี่เยอะมากเลยเขาทรายเนี่ย
แล้วก็เขาก็ถือว่าไอ้เนี่ยมีซื้อที่ไว้

เป็นทำหมู่บ้านขายอะ

เมือง ด้วยไปทุกวงการ เล่น การเมืองด้วย เล่นเล่นหนังด้วย ไม่ไม่ธรรมดานะเล่นละครด้วยโอ้โห ออกเทปด้วย อ่าทุกอย่างเลย ครับ เออ เออ
ช่วงหลังก็ยังยังยังอยู่ในเส้นทางวงการบันเทิงนะยังเล่นหนังยังอะไรอยู่นะ พี่ละเขาทรายครับ ครับ
ยังไม่ได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงเสียทีเดียวทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆก็ยังเห็นอยู่
แต่ไม่ได้เห็นตอนชกก็แหละนะครับเห็นในในในในการแสดงแบบอื่นนะครับ ตอนนี้มันมันช่วงหลังๆนี่เด็กไม่รู้ไอ้ไอ้นี่พี่ละนี่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหต่อยกับคู่ชก
นี่น็อกมาโหดน่าดูเลย แต่หลังเล่นละครกลายเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเลย เออ รับบทกลายเป็นแบบว่าโอ้โหสนุกสนานออกแนวแบบนั้นไปเลยใช่ ใช่
ครับ ซึ่งต่างจากเมื่อก่อนที่โอ้โหบนเวทีดุมากน็อกอย่างเดียว แต่ตัวเขาก็เป็นคนแบบสนุกสนานอยู่แล้ว ร่าเริงครับมีมีเพื่อนมีฝูงครับกลุ่ม เดียวกันครับเขาก็กลุ่มพวกสามารถสมรักอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับ อืม เออ สามสามอะไรนะสามหมัดสะบัดไม้อะไรเนี่ย กลุ่มเนี้ยนะบนเวทีดุจริงแต่ว่า ตัวจริงแกเป็นคนน่ารักเป็นคนfriendly นะครับเป็นคนตลกตลก ใช่ ครับ ออกออกออกเทปออกอะไรเลยฮะ ครับครับครับ ครับหลังจากนั้นก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเข้าตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ในวงการบัน
เทิงแล้วก็มียิมมวยนะพี่ชัยเนาะ นะครับ ครับ แต่ก็ แกก็ไม่ธรรมดาฝีมือสนุกก็ไม่ธรรมดานะเขา ทรายนี่ เออ

นี่คือเรื่องราวนะครับที่เล่าสู่กันฟังนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นข้อมูลจำเพาะนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่พี่ชายสิทธิ์อาจารย์บี้เนี่ย
สัมผัสมากับตัวเองนะครับ
แล้วก็เอามา เอามาบอกต่อเอามาเล่าให้ให้ให้คนรุ่นหลังๆนะครับ
หรือใครที่ไม่ได้ทราบในอีกหลากหลาย มุมมองนะครับ
ได้ทราบกันว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้
แล้วเรื่องราวของเขาทรายเนี่ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับที่นำมาส่งต่อ
ไฟล์ครับ ป้องกันแชมป์โลกจนแขวนนวมในปี สองพันห้าร้อย
และนี่คือจุดต้นกำเนิดครับ
คือเขาทรายนี่ทั้งหมดชกมาสากลนี่ห้าสิบไฟต์

แพ้ไฟต์เดียว ชนะ สี่สิบเก้า ไฟต์

แล้วนี่ก็เป็น ต้นกำเนิดของการชกมวยแล้วก็มีอัดฉีดทอง

แล้วนี่ก็คือประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกว่าไม่มีใครทำได้อีกแล้ว
ชกมวยแล้วมีคนดูจนแบบว่าถนนโล่ง

เพราะอย่างที่ทราบกันว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป ด้วยอืม

ช่วงหน้าเนี่ยห้ามพลาด
เชื่อหรือไม่ครับว่าพี่ชัยมีแฟนเป็นนักมวยนะยะ
เราจะเอาเรื่องราวของแฟนพี่ชัยนะครับจากห้องนอนเลยนะครับ
ทั้งน้องตุ้ม น้องโรด มาเล่าสู่กันฟัง
เอ้า แซวกันเล่นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับห้ามพลาดนะครับ
ทั้งน้องตุ้มเกียรติบุษบา แล้วก็น้องโรดบ้านเจริญศุกร์นะครับ
ถือว่าเป็นสองนักมวยนะครับที่สร้างชื่อเสียง ให้กับวงการมวย
แล้วก็ให้กับประเทศชาตินะครับ
แล้วผมก็ฝากด้วยนะครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยมีเพจให้ติดตาม

ทางเอกชุมพรแล้วก็มวยไทยสองพันนะครับ
วันนี้ครบถ้วนนะครับเรื่องราวของมวยไทยสตอรี่ครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ผมชัยศิษย์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามรับฟังนะครับ
ลาไปเลยแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้กับ
มวยไทยสตอรี่โดยชัยไทยรัฐและเอกชุมพร